นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการของพรรคเพื่อไทย
พร้อมด้วยสอสอของพักเพื่อไทย
เดินทางไปที่ตรชดภาคหนึ่งจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อเข้าไปขอเยี่ยมไม้พานุพงศ์จากนอก
และการนำผู้ที่ถูกควบคุมตัว
โดยสอสอของพักเพื่อไทยได้เตรียมเอกสารไว้

ส่วนจะประกันตัวได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
แต่เป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูลที่ทุกคนนั้นจะต้องได้รับการประกันตัว
ที่ผ่านมาผู้ที่ถูกจับกลุ่มหลายคนก็ได้รับการประกันตัวไปแล้ว
ในวันนี้พักได้ระดมสอสอเตรียมหนังสือรับรอง
หากมีความจำเป็นก็จะไปช่วยเหลือทันที
ทั้งนี้ได้มีการช่วยเหลือไปแล้วหลายคนเช่นสสของพรรคเพื่อไทย
ที่ได้ไปประกันตัวผู้ถูกจับกลุ่มอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนการสลายการชุมนุมกระทำที่เกินกว่าเหตุนั้น
เพราะว่าการชุมนุมนั้นมีเวลาบอกชัดเจนไม่ได้ก่อความเด็บร้อนให้กับใคร